ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิกสูตรลดฟุ้งกระจายหอมสบายตัว
สวัสดีครับสวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด สด สด
ใหม่สิคุณอะใหม่ให้เยอะ มีความลอกแรกเห็นไหมแต่ละคน
ไม่เขาได้ยินเสียงโทรศัพท์แล้วเขาหันมามองคิดว่าพี่เป็นคนเปิด
แต่พี่ปิดเสียงโทรศัพท์พี่เป็นคนชอบปิดเสียงโทรศัพท์อยู่แล้ว
แล้วก็เลยหันมา ก็หันมาแต่ของตัวเอง
เรื่องของเรื่องเป็นแบบนั้น นะ เออนะ ปิดเรียบร้อยกันแล้ว
ไปกันดีกว่าวันนี้ ก่อนไปอื่นเรื่องอย่างแรกก็โควิด
แต่ในขณะตอนนี้เขาบอกที่คลองเปรมติดกันอีกเกือบครึ่งพันแล้ว
ตอนนี้ที่ตรวจเจอตอนนี้ตอนนี้เจอเจอทะลุห้าร้อยไปแล้ว
ค่ะเมื่อเช้ายังร้อยกว่าอยู่เลยเนอะ ตอนนี้ทะลุห้าร้อยกว่าแล้ว
ไปเรื่องของโควิดวันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
กระทรวงสาธารณสุขก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะ
พบว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสองร้อยห้าสิบหก ราย
ก็แยกเป็นทั่วไปนะคะ สองพันเจ็ดสิบสาม ราย
แล้วก็ในเรือนจำเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยแปดสิบสามราย
รวมผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันห้าสิบ รายค่ะ
หายป่วยแล้ว หกหมื่นสองพันสามร้อยสิบหก ราย
อยู่ระหว่างการรักษาเนี่ย หกหมื่นสองพันสามร้อยสิบเก้า ราย
และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มสามสิบราย
รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบแปดรายค่ะ
ซึ่งขณะเดียวกันทางพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นประธานวันนี้ไปเปิดโรงพยาบาลบุษราคำ
ณอาคารชาเลนเจอร์อิมแพคเมืองทองธานี
เพื่อที่จะรองรับกลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองนะคะ
ก่อนจะเปิดเผยบอกว่ามีการหารือกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แล้วก็มอบหมายให้ทางกระทรวงสาธารณสุข
ดำเนินการเพื่อให้เกิดความพร้อมที่สามารถรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้หลายระดับ
โดยโรงพยาบาลบุษราคำนั้นใช้เวลาเจ็ดวัน
ในการจัดตั้งค่ะซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ
ทั้งนี้ในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ยังวางใจไม่ได้
อยากจะให้มีมาตรการทางสังคมก็คือทุกคนช่วยกันดูแลไปด้วย
เข้าใจผู้ที่ต้องหาเช้ากินค่ำ
ซึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
โดยจะหารือเรื่องเศรษฐกิจว่าจะดูแลกันได้อย่างไรบ้าง
ส่วนเรื่องของวัคซีนนั้นอยากจะให้ทุกคนไปฉีด
เพื่อตัวเราเองแล้วก็ครอบครัว
ล่าสุดค่ะทางคณะกรรมการโรคติดต่อที่จังหวัดบุรีรำ

เรื่องของการป้องกันการระบาดใหม่
ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โอ้โหมาเป็นหน้ากระดาษนะคะ
โดยมีข้อความดังนี้คุณผู้ชมค่ะหนึ่งเพื่อประโยชน์ในการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัด

ที่ สิบสามถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะเพื่อที่ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่นั้นจัดกลุ่มการให้บริการการฉีดวัคซีนให้ทั่วถึงด้วยนะคะข้อสองในกรณีที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตรวจพบหรืออาจตรวจพบว่าบุคคลดังกล่าวในข้อหนึ่ง เป็นผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ

คำสั่งตามข้อสองมีโทษตามในมาตราห้าสิบเอ็ดแห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท แล้วก็อาจจะมีความผิดมาตราสิบแปดแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับบุรีรัมย์เขาเอาจริง
เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็คือเอาง่ายๆต้องฉีดทุกคนถูกต้องไหมฮะ แต่ก็เดี๋ยวรอว่าเมื่อไหร่จะได้คิวแองจี้หล่อนได้คิวยัง ก็รู้แต่เอาจริงๆนะถ้าสมมติอย่างรุ่นพวกเราอะอยากฉีด แต่ไม่รู้จะไปฉีดไหนอันนี้คือคำถามถูกต้องปะล่ะถูกไหมถามว่าอยากฉีดกันไหมทุกคนอยากฉีดแต่ไปฉีดที่ไหนมันก็ยังไม่ถึงคิวพวกเราไงมันก็ต้องรอไใช่ ยังคุณแม่ก็คงรอ ปตามคิวเขาบอกว่าคงจะเห็นความชัดเจนอะประมาณ

ตัวลูกจ้างหรือว่าตัวนายจ้างด้วยคะ?
ค่าของค่าจ้างผู้ประกันตนแล้วก็ผู้ประกันตนมาตรา

ก็ลงไปเยอะเขาก็จะช่วยเราเนี่ยสามเดือน

ก็คือตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงสิงหา

ก่อนหน้านี้มีการช่วยเหลือในเรื่องของประกันสังคมไป

แต่เป็นลูกจ้างเนี่ยเจ็ดสิบห้าบาทเอง

มาล็อตนี้ก็ช่วยทั้งคู่เนอะ
ส่วนค่าไฟวันนี้เขาก็เคาะแล้ว
ค่าไฟเนี่ยจะลดค่าไฟให้เป็นการแบ่งเบา

ก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมคือเดือนนี้

ซึ่งเขาบอกว่าประเภทบ้านที่อยู่อาศัย
กิจการขนาดเล็กทั่วไปเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือด้วยตั้ง

เขาบอกว่าถ้าเราเป็นหนี้เป็นสินให้ไปเจรจาดี
ช่วงนี้ให้ไปเจรจาดีคุณจะได้รับ

ที่ได้รับผลกระทบบอกคุณไปเจรจาดี

เขาอาจจะตัดบางสิ่งบางอย่างให้คุณแบบว่า
ประหยัดได้หลายได้เยอะพอสมควร
มาตรการผ่อนคลายที่ทุกคนลุ้นกันวันนี้ล่ะ
วันนี้คือร้านอาหารนั่งกินได้แล้ว เริ่ม

นะครับเขาบอกว่าลักษณะการระบาด

ไอ้มาตรการผ่อนคลายนะฮะ

จะมีการปรับระดับของพื้นที่สถาน

ลักษณะการระบาดในชุมชนเนี่ยโดยพิจารณา

พื้นที่ควบคุมสูง

ที่มีผู้ป่วยเนี่ยมากกว่า

เฉลี่ยหนึ่งสัปดาห์มากกว่าห้าสิบรายต่อวันเนี่ยนะครับ
ถ้าสมมุติพื้นที่ที่เขาบอกว่า

ลายต่อวัน พื้นที่ควบคุมก็คือในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็คือน้อยกว่ายี่สิบคน
พื้นที่เฝ้าระวังเนี่ยก็จะมีผู้ป่วยสัปดาห์ละน้อยกว่าสิบคน
อันนี้คือเราเข้าใจกันแล้วกันว่าบางคนก็ถามว่าในการปรับสีแต่ละสี
เพราะมันมีผลต่อธุรกิจเราด้วยเหมือนกันเพราะธุรกิจที่ผ่านมาที่เขาสั่งคือ
ห้ามกินข้าวในร้านอาหารเลยถูกต้องไหมครับหลังจากนี้ปุ๊บ
เขาก็บอกว่าโอเคไอ้พื้นที่ที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวด
ก็คือพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยก็มีการผ่อนคลายจากมาตรการเดิม
คือเรื่องร้านอาหารเราเฉพาะร้านอาหารก่อนนะฮะก็คือถ้าสมมุติจริงแล้ว
ผับบาร์ยังไม่ไม่มีได้ร้านอาหารก่อนเนี่ยนะครับ
สามารถนั่งทานในร้านได้ไม่เกินยี่สิบ
ก็คือของร้านถ้าสมมุติว่าคุณไปสี่โต๊ะก็อ่านั่งได้หนึ่ง
โต๊ะสมมุติโต๊ะคู่อย่างนี้สี่โต๊ะเท่ากับนั่งได้หนึ่งคน
อย่างนั้นนะครับ กินได้ถึงสามทุ่มอัน กินได้ถึงสามทุ่ม
ส่วน การ ซื้อกลับบ้าน ห้าทุ่ม ก็คือคุณ take away เนี่ยถึงห้าทุ่มอยู่แล้ว ซื้อกลับบ้านได้ถึงห้าทุ่ม อ่า
แต่เหล้าแอลกอฮอล์งดก่อนนะครับ
อันนั้นก็คือสีแดงเข้มคือกรุงเทพนี่ถือสีแดงเข้มใช่ไหมครับ
กรุงเทพสมุทรปาการนครปฐม ขนาดเดียวกันไปดูพื้นที่สีแดง
ถ้าเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยนั่งทานอาหารในร้านได้ไม่เกินถึงห้าทุ่มฮะ
อันนี้ก็จะบวกไปอีกสองชั่วโมงสองชั่วโมง
แต่เหล้าแอลกอฮอล์ห้ามขายนะครับแล้วก็พื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ย สีส้มนะครับ สีส้ม
ก็นั่งทานได้ปกติเลยนะ
พรุ่งนี้เขาจะได้เห็นว่าแต่ละจังหวัดในบ้านของคุณเนี่ย
มันอยู่ในโซนสีไหนเพราะว่าหลายร้านอาหารเช่นละ
มันไม่ใช่เราเราไปมองจากร้านใหญ่ใช่ไหม

ร้านอะไรอย่างเงี้ยที่เขาขายของกัน
สตรีทฟู้ด อืมสตรีทฟู้ดทั้งหลายเนี่ยเขาจะได้กลับมาแบบว่าขายของทำมาหากินกันได้
เพราะบางคนเนี่ยโอ้คุณเขาเขาทิ้งกันหมดเลยนะหมูเห็ดเป็ดไก่เขาทิ้งกันหมดเลยนะ
ที่ผ่านมาเนี่ย นี่มหาวิทยาลัยเขาบอกว่าจะประกาศเปิดเทอมละสิบสี่มิถุนา
เลื่อนไหมไม่ได้เลื่อนด้วยนะคะเนี่ยประกาศให้มหาวิทยาลัยทั่วประเทศ

ถุนายนนี้เป็นต้นไปค่ะ ใช่ จะเปิดเทอมกันแล้ว ก็หนึ่งมิถุนา ต้องลอง ดูกันว่ายังไงต่อไป ที่ค่าไฟอะ ตามบ้านรถคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์หอหรือ มันนั่นแหละมันเป็นปัญหาไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน เขาคงไปลด เขาไปลดให้กับเจ้าของตึกอยู่แล้ว ถูกต้องไหมล่ะ อืม เป็น มา
เขาคงไม่ได้ไปลดให้กับผู้เช่าผู้เช่าอันนั้นคือเพราะมิเตอร์เป็นมิเตอร์เดียวนี่ อืมเพราะเวลาเขาลดเขาลดให้เป็นมิเตอร์เป็นมิเตอร์

ตั้งแต่โควิดเริ่มมาใหม่ก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะ

เขาจะลดคุณก็น่าจะมีสิทธิ์เรียกร้องจากเขาเนอะ

ชื่อว่าช่างใหม่ ช่างใหม่เนี่ยนะครับก็คือเป็นเพื่อนของคุณสุชาติเนี่ยแหละ
คือคุณสุชาติต้องการที่จะไปหาช่างใหม่แล้วก็ชวนช่างใหม่เนี่ย
ไปหาชายคนหนึ่งเพื่อไปทวงเงินสามแสนบาท
นะครับคือจากการพูดคุยนะฮะจากคนที่เอ่อ
ให้ข้อมูลมาก็คือว่าคุณสุชาติเองเนี่ยนะครับ
ไปกู้เงินนะฮะให้กับทางผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า
ฟิต อ่าคือบังฟิศ เสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ
ก็มีการทวงเงินทวงถามกันมาตลอดจนสุดท้ายแล้วในวันนั้นเองเนี่ย
เขาก็ไปหาทางช่างใหม่ปรากฏช่างใหม่เนี่ยไม่อยู่
แกก็เลยไปทวงเงินเองนะฮะไปทวงเงินเองก็คือขับรถไปเนี่ยนะฮะ
เป็นรถเก๋งทะเบียนกไก่นหนูหกห้าห้าสองกระบี่นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยหายตัวไปเลย คือติดต่ออะไรไม่ได้เลยนะฮะ
สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าทางฝั่งของ ญาติผู้เสียหายเนี่ย
คนที่ส่งมาบอกเป็นพลเมืองดีบอกว่าเนี่ยจะบอกให้นะว่า
คุณสุชาติเนี่ยถูกฆ่าแล้วนะแล้วก็เอาไปฝังดินไว้
แล้วก็รถเนี่ยเอาไปฝังดินด้วยมีคนทำทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่ถึงห้าคนนะ
เป็นพี่น้องกันมีคนนึงเนี่ยชื่อฟิต ก็คือไปตรงกับสิ่งที่เขาคาดคณีกันว่า
ฟิตเนี่ยเป็นลูกหนี้นะฮะที่ทางคุณสุชาติเนี่ยไปตามทวงหนี้
แต่จริงแล้วไม่ได้เป็นลูกหนี้โดยตรงเพียงแต่ว่าคุณสุชาติเองเนี่ย
ไปทวงหนี้เขา ไม่คุณสุชาติเองเนี่ยไปเหมือนกับไปช่วยกู้เงินให้
เนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจเองก็เลยไปที่บ้านของบังฟิศ
พอไปถึงเนี่ยไม่เจอบังฟิศแล้วแต่ไปเจอพ่อก็เลยมาสอบพ่อ
พ่อก็บอกพ่อไม่รู้เรื่องอะไรหลังจากนั้นตำรวจเองก็ขยายผลนะครับ
จนกระทั่งเข้าไปดูในเหมือนกับเป็นสวนปามปรากฏว่าไปเจอเนินดินเนินหนึ่ง
แล้วบริเวณต้นปามเองเนี่ยก็เหมือนกับมีร่องรอยของการเผาไหม้
มาขุดเพิ่มพอขุดขุดไปปรากฏไปเจอรถคันนี้แหละฮะก็คือเป็นรถของทาง
ก็ขยายผลไปนะฮะขยายผลไปจนกระทั่งไปเจอ
ก็เลยมีการไปสำรวจแถวนั้นก็ต้องไปเจอว่ามีร่องรอยของการขุดอีก
ขุดลงไปเพราะขุดลงไปปรากฏไปเจอศีรษะมนุษย์
ส่วนหัวก่อนก็คือแต่ว่าไม่ได้บอกหัวไม่ได้หลุดนะ

ก็ปรากฏว่าร่างนั้นก็คือนายสุชาตินั่นเองนะฮะ
คือสภาพของศพเนี่ยคือถูกยิงที่ขมับข้างซ้าย
แล้วก็ด้านหน้าอกข้างซ้ายนะครับ
ส่วนสภาพศพเนี่ยเริ่มยุ่ยเน่าเปื่อย
สาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรรู้ไหมคุณพระดำ
ที่เกิดเหตุที่เขาขุดไปเนี่ยเขาไปเจอเป็นเหมือนกับกระบอก
เป็นกระป๋องนะฮะกระป๋องน้ำส้มค่ายาง

น้ำส้มค่ายางคือคือเวลาที่เขาไปปาดยางกรีดยางกันเนี่ย
เขาได้เขาได้ยางมาเขาจะเอาน้ำส้มเนี่ยเทใส่
เทใส่ยางให้ยางอะแข็งตัว แต่จริงแล้วฤทธิ์ของน้ำส้มค่ายางเนี่ย อ๋อให้เป็นแผ่น
มันเหมือนกับเป็นน้ำกรดเลย มันเหมือนน้ำกรดเลย อ๋อเหรอ
เขาก็เลยเอาเทล่าศพของคุณสุชาติเนี่ยแหละฮะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยผ่าท้องเพื่อแหวะเอาเอาพวกอวัยวะข้างในเนี่ยออกมาด้วย

เพื่อที่ว่าเวลาเขาฝังไว้ในดินแล้วเนี่ยนะฮะ

ไม่ใช่เวลาเออใช่เวลาที่เขาเน่าปุ๊บศพจะอืด

เขาก็เลยใช้วิธีผ่าท้องออกแล้วก็เอาไส้ออกแล้วก็เนี่ยทำลายทุกอย่างแล้วก็ฝังไว้

ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยพอได้ศพมาก็เลยเรียกญาติพี่น้องมาดูก็ยืนยันว่า

ถามว่าทำไมถึงจำได้เพราะสภาพศพเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว

แต่จำได้ว่าข้อมือของนายสุชาติเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเคยใส่เลสข้อมืออยู่

ประกอบกับรถคันนั้นยืนยันว่าเป็นรถของนายสุชาติ

แต่ผมไม่แน่ใจว่าเลสเนี่ยเอาออกมาหรือเอามาข้างนอกหรือว่าอยู่ในมือ
แต่ว่าแน่นอนว่าศพนี้ยืนยันแล้วเป็นนายสุชาติ
เนี่ยนะครับก็สุดท้ายแล้วนะครับก็
ตลอดระยะเวลาสิบกว่าวันที่ผ่านมาพยายามตามหาทั้งหลานที่คนสนิทนะฮะ
ทั้งภรรยาทั้งลูกเนี่ย ก็ไม่มีปฏิหารเกิดขึ้นนะครับ
สุดท้ายก็คือเสียชีวิตทีนี้เนี่ยแน่นอนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยเพ่งไปที่กับบังฟิศ
เพราะบังฟิศเนี่ยนะฮะก็เป็นคนที่
คนนี้ไม่ใช่บังฟิศนะเนี่ยสุชาติ บังฟิศเนี่ยนะฮะก็เป็นคนที่เอ่อเอ่อ มีการคาดคะเนว่าน่าจะเป็นการลวงและตระ
เตรียมนะฮะตะเตรียมเพื่อที่จะหลอกให้บังฟัสเนี่ยมาเพื่อฆ่าล้างหนี้
เนี่ยนะครับทางรองพบตรก็วันนี้ก็ลงพื้นที่เลยนะครับ

ล่าสุดวันนี้นะฮะเมื่อตอนกลางวันเนี่ยประมาณสักเที่ยงนะฮะ
มีการออกอนุมัติหมายจับมาเรียบร้อยนะฮะสามรายก่อนนะครับ
ประกอบไปด้วยนายสุริยาเริงสมุทรหรือว่าบังฟิศนะฮะอายุสามสิบสองปี
คนนี้แหละฮะที่เป็นน่าจะเป็นคนที่เริ่มก่อเหตุนะฮะ
ยังมีนายสุวิทย์นะฮะนายสุวิทย์นะครับนามสกุลเริงสมุทรเหมือนกัน
คนที่เป็นน้องชายบังฟิศเป็นน้องแท้นะครับ
อีกคนนึงเป็นพี่ชายแท้ของบังฟิศชื่อว่านายสุรชัยอายุสามสิบแปดปี
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะถูกข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนกักขังนวงเหนียว
ทำลายซ่อนเล้นวางเพลิงทำให้เสียทรัพย์มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
เนี่ยนะครับก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คือตอนนี้ถูกออกหมายจับ
แต่จริงแล้วเนี่ยประเด็นมันคือเชื่อว่าน่าจะมี คนกระทำมากกว่านี้
เพราะมันโอ้โหขุดขนาดนั้นขุดเอารถใส่ไปได้ทั้งคันนะ
คือจริงแล้วถ้าไปไล่สืบเนี่ยรถแบ็คโฮลใครเป็นคนจ้าง เออ
ปรากฏว่าก็ไปถามคนรถแบ็คโฮบอกว่ามีคนไปจ้างเขามาแล้วบอกว่าเหมือนกับจะเอาเอาวัวไปฝังหรือสักอย่างเนี่ยแหละ

ต้องขุดนานแค่ไหนกว่าจะได้ขนาดเนี้ย ต้องคือวันนี้ผมมี
โอกาสคุยกับทางทางรองแต้มนะฮะแกก็บอกว่าแป๊บเดียว
อ๋อขุดไม่นานแมคโฮขุดขุดขุดเล็กอย่างคือตรงนั้นเนี่ย
มันมันมันล้างคือคนไม่ค่อยมีคนเออแล้วก็
คือเวลาขุดเนี่ยคือมันก็ทำกันไปขุดไปแล้วก็เอารถจุด
ไฟเผาแล้วก็ กลบ เจ็บ แยกย้าย อืม ไอ้ตัว ที่ดินตรงนั้นก็ไม่ใช่ที่ดินของตัวของ
บังฟิศด้วยถูกไหมคะไปใช้ที่ดินของคนอื่นอ่าน่าจะเป็น
อย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่นี่บังฟิศนะ
นี่นะ อายุยังไม่ได้เยอะแยะใช่ไหมเธอ เองอะ อืม นะครับ ดูดิ ยังเป็น
วัยรุ่นอยู่เลยเนอะอืมก็จริงจริงแล้วอันนี้เราเปิดหน้าได้
เพราะเขาประกาศจับแล้ว นะคนจะได้เห็น อืม อึ้งตรงที่ว่าต้อง
ขอใช้คำว่าอืดแล้วกันถูกต้องไหม อืม เนี่ยแหละครับ
ก็คือโหดเยี่ยมมากอะนะฮะแล้วก็เหมือนกับจับไพ่หลังด้วยนะรัดมัดไว้
แล้วเอาปืนยิง อืมยิงยิงขมับข้างซ้ายแล้วก็ยิงตรงเนี้ยหัวใจเนี่ย
ตรง หน้าอกซ้าย เออแล้วก็ผ่าท้องเอาเครื่องในออก เนี่ย อืม
ความโหดเยี่ยมนะครับจริงจริงยังมีอีกคดีหนึ่งนะที่สุราชเนี่ย
ก็คืออุ้มหายไปเหมือนกันชื่อว่านายโกศล คนนั้นก็เหมือนกับมีโทรศัพท์ลวงออกไปดื่มเหล้า
คลาดจากเมียไปแป๊บเดียวเอง ลูกชายได้ยินเสียงปืน ตาย
หลังจากนั้น เมียตื่นมาตอนเที่ยงคืนเอ๊ะหายไปไหน ตามออกไป
ไปหาตรงตรงจุดที่บอกว่าจะไปดื่มเหล้า หายไปแล้วไม่มีใครอยู่
พอไปดูมีแต่รอยเลือด เออแล้ว ทางเมียก็บอกบอกว่าตอนนี้เชื่อผัวตัวเองอะ
น่าจะถูกจับผ่าท้องแล้วเอาหินใส่ท้องแล้วก็โยนทะเลแล้ว เออ ว้าย
เพราะก่อนถามว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น เมียบอกว่าไงไหมเมียบอกว่า
ก่อนหน้านี้ พี่ลูกพี่ลูกน้องของของของคุณโกศลเนี่ย
เคยโดนแบบนี้มาแล้วแล้วก็ผ่าท้องประยนต์แล้วปรากฏว่าเรืออวนไปลากเจอ
เจอศพพอดีอืมอันนั้นคือเป็นเป็นคือถ้าสมมุติเอาหินใส่ในท้องก็คือมันจะถ่วงเอาไว้ไม่ให้ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ เนี่ย คือโหดมากอันนี้ที่สุราชยังไม่เจอศพ
แต่ที่กระบี่เนี่ยเจอแล้วแล้วหายไปเนี่ยใกล้กันแต่คนละคดีนะคนละเรื่องกัน
คนละคดีกัน อะนะฮะนั่นก็คือเรื่องราวของ ทางบังฟิศนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะหนีออกจากพื้นที่กระบี่แล้ว
ก็อย่างที่บอกว่า แล้วก็มีคดีติดตัวด้วยนะไม่ใช่คดีติดตัวคือหมายว่าเคยต้องโทษ
ต้องใช้เคยต้องโทษเคยพยายามฆ่ามียาเสพติดแล้วก็ฆ่าคนตาย
อ่า คือครบเซต เลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอิทธิพลในในในพื้นที่ อืมแต่ละคดี อืม
คนแถวนั้นเขาจะหวาดระแวงแล้วก็กลัวกันบังฟิศแล้วก็ทำกับเนี่ยแหละมีพี่น้องตัวเองด้วย
ตอนนี้ถูกออกหมายจับนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมสุชาติกับบังฟิศไม่รู้จักกัน
ทั้งสองคนนี้เคยต้องคดียาเสพติดด้วยกัน แล้วไปรู้จักกัน อ๋อก็เลยไปรู้จักกัน
ในคุก อืม ตอนที่ออกมาแล้วตอนที่ทางบ้านเนี่ยตามตัวสุชาติใหม่ๆเนี่ย
สุชาติไปใหม่เนี่ยแล้วตามไม่เจอเนี่ยก็มีคนนึงเนี่ยนะฮะ
น่าจะเป็นแบบทนายความหรือสักอย่างเนี่ยโทรศัพท์ไปหาทางบังฟิศ อืม
แล้วก็ถามบังฟิศบอกว่าเนี่ยเจอบ้างไหมบังฟิศบอกเจอเนี่ย
มาหาผมแล้วแกก็กลับไปแล้วก็หายไปเลยผมไม่รู้เรื่อง
ให้ไปไล่ดูตามกล้องวงจรปิดดูแล้วกันว่ามีไหมที่ไหน

เหมือนกับไม่รู้เรื่องแต่หลังจากนั้นปุ๊บบังฟิศหายออกจากพื้นที่เลย
อ๋อก็คือตอนแรกก็ยังยอมรับว่าเขามาหาด้วย
ก็ยอมรับมาหา มีการ พูดคุยกัน เนี่ย นี่คือแอนิเมชันอย่างที่เขาเขาทำเอาไว้เนี่ย
อืม เนอะ ครับ อ้าวนะฮะนั่นก็คือ เรื่องของทางคุณสุชาตินะครับ
เรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะว่าโอ้โหทำไมมันอมหิตผิดมนุษย์มานาน
ขนาดนี้แต่ตอนนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ยังคนร้ายน่าจะออกจาก
หมายจับแล้วสามคนแต่เชื่อว่าน่าจะมีคนทำเดียวประมาณสักห้าถึงหกคน
ใช่ถ้างั้นมันทำไม่ได้ขนาดนั้นหรอกพี่ เหรอเงินมันเยอะมากเหรอวะ
สามแสนบาท สามแสน แล้วโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ สามแสนบาท
สำหรับคนทั่วไปก็ถือว่าเยอะถูกต้องไหมล่ะ เคยให้ลูกเล่นโทรศัพท์ไหมคุณหนุ่ม
เคย มายูสั่งของเป็นยัง ไม่เป็น ให้กดเล่นอะได้แต่ว่าก็จะมีคนดูอยู่ใช่ไหมคะ
แต่มันชอบชอบกดกดซื้อของเล่นอะไรอย่างเงี้ย ซื้อของเล่นเองเหรอ เหมือนกันเลยอะ
จริงไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่ของซื้อของเล่นคือกดซื้อเกมหรือมั้งไม่แน่ใจเออ
หลานฉันก็ทำพ่อฉันโทรมาฟ้องว่าเนี่ยหลานอยู่ดีของมาส่งเต็มบ้านเลย
ถามมันเอาโทรศัพท์พ่อไปกดกดกดกดกดกดแล้วคนมาส่งของเต็มบ้านเลย
อายุเท่าไหร่เนี่ย ฮะไอ้ตัวเล็กห้าขวบหกขวบอะไรเงี้ย ห้าขวบเหรอคะ
มันสั่งของเป็นหมดเลยเม ก็วันนั้นพ่อบอกเนี่ยลองอย่าไปเผลอโทรศัพท์วางไว้นะ ว้าว
มันเอาโทรศัพท์ไปสั่งของจริงจริง แล้วเขาก็มาเก็บเงินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย

นะครับนี่ อ่า นครปฐมนี่ก็จะเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดแต่ว่ายังยังไม่เข้มข้น
เพราะฉะนั้นแดงเข้มที่กินข้าวได้ถึงสามทุ่มก็คือกรุงเทพ

เพราะฉะนั้นสีแดงเข้มเนี่ยเราจะสั่งเทคโอเวย์ได้ถึงห้าทุ่มถูกต้องไหม
บวก พลัสทูสักอย่างเนี่ยนะบอกว่าศพดำดินขึ้นมาได้ด้วยเหรอ
มกความรู้ใหม่ไม่ใช่เขาไม่ได้ดำดินขึ้นมา

ถ้าเกิดว่าเขาเขาเอาลงไปในดินแล้วคือเขากลบไม่ไม่สนิทหรือว่าฝนตกลงมาเนี่ย
เวลาศพอืดขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มีโรงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ย
มันจะดันหน้าดินขึ้นมาแล้วคนเราอาจจะไปเจอได้
คือทางคนร้ายเนี่ยก็เลยใช้วิธีผ่าท้อง
แล้วก็เพื่อไม่ให้มันมีกงมีแก๊สในการดันดินขึ้นมาอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ดำขึ้นมานะคำว่าดันดิน

อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นมันเป็นมันเป็นมุมของความคิดของคนร้าย
นะครับก็คือกลัวว่ามันอืดคือประสบอืดปุ๊บก็จะดันดันดินขึ้นมา
ดันลงแตกเลยอะ คือเวลาศพดันคือดันแบบดันแรงนะ
เออ นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นในเนี้ยคนร้ายมันก็แบบน่าจะแบบ
คือเป็นวิธีของมันอะมันผ่าแล้วก็เอาเอาศพออกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะฝังไว้อะไรอย่างเงี้ย อืม เอายัง
เอานี้ไหมฮะเด็กขายสั่งของอยู่อย่างที่บอกว่าเขาบอกเลยฮะว่าเด็กเนี่ยมันสนุกช้อปปี้
ช้อปปี้ตอนนี้เด็กซื้อของ Shopee เป็นนะฮะเชื่อไหมว่าเด็กคนนึงเนี่ยมันเป็นอุทาหรณ์
อย่าปล่อยให้เด็กเล่นโทรศัพท์มือถือโดยลำพังโดยที่ไม่มีคนดูแลเนี่ยเด็กมันจะสนุก
มันจะสนุกมันเห็นของในช้อปปี้มันสนุกถูกต้องไหมครับสั่งกันไปเป็นแสนนะ เป็นแสน
ป้าข้างบ้านเนี่ยวิ่งแตกตื่นมาหาแล้วบอกว่ามีคนโทรมาบอกป้าว่าสั่งซื้อของเต็มไปหมดเลย
เราเลยเข้าไปเช็คคุณพระแพงทั้งนั้นเลยเด็กสั่งอะไรบ้างรู้ไหม
รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าสองคัน นะของเล่นตู้กดน้ำนาฬิกาดิจิตอลสองเรือนนาฬิกาเด็กสองเรือน
เด็กสั่งไปหมดเลย หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแพร่ออกไปฮะก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์
ยกเลิกคำสั่งซื้อได้บางคนบอกว่ามันเป็นการตัดผ่านบัตรเครดิตที่ผูกเอาไว้นะ
ก็คือเป็นย่าแล้วกันฮะย่าอายุสี่สิบสี่เองเหรอ อุ้ยน้องอายุเท่าไหร่เนี่ยอยากรู้เลยอะ
รอดูร้องอายุเท่าไหร่กดสั่งได้ขนาดนี้ ย่า คือนางอนุมานศรีย่าของเด็กคนที่สั่งอายุสี่สิบ
แล้วน้องล่ะอยากรู้อายุน้อง เด็กกว่าฉันสามปีเนี่ยนะสองปีเนี่ยนะฮะ
เป็นย่าแล้วเหรอเขาบอกว่าเปิดเผยว่าหลานสาวชื่อเด็กหญิงพฤกษาอายุเจ็ดขวบจริงเขาทำกับหลานมดดำเนี่ยนะครับ
แล้วก็เด็กหญิงนภาอายุหกขวบนะเป็นพี่น้องกันสองคน นางเรียนอยู่อนุบาล อนุบาลสาม สั่งด้วยกัน
ต้นก็ไม่เห็นเห็นว่าไม่มีอะไรก็ปล่อยให้เด็กเล่นไปแต่หลานสองคนเนี่ยเข้าไปกดแอปแสดงว่าคุณย่าทันสมัยนะ
มีแอป แอปสินค้าส่งสินค้าออนไลน์ตนเนี่ยตกใจเป็นลมเลยนะเขาบอกว่ารีบวิ่งไปหาหลานสาวที่อยู่บ้านตรงข้ามให้ช่วยยกเลิกสินค้าหน่อย
ปรากฏว่า นางสาวปิยธิดานะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีหลานสาวซึ่งเป็นผู้โพสต์แล้วว่าคุณย่าเนี่ยวิ่งหน้าตื่นมาบอกว่าช่วยดูหน่อย
มีร้านค้าโทรมาสอบถามให้สั่งสินค้าไปหรือเปล่าจึงได้เข้าไปดูมือถือเปิดดูแอปปุ๊บสั่งสินค้าออนไลน์พบหลานสาวสองคนนี้สั่งไปทั้งหมดยี่สิบเก้ารายการ
รีบกดไปยกเลิกสินค้าได้เพียงแปดถึงเก้ารายการที่เหลือยกเลิกไม่ทันแต่ก็ได้มีการโทรไปสอบถามบริษัทบอกว่าได้มีการจัดส่งสินค้าออกไปแล้วนะฮะ
ถ้าลูกค้าไม่รับก็ยกเลิกได้คือสมมุติเข้ามารับเนี่ยอันนี้คือข้อดีของเก็บเงินปลายทางรู้ป่ะ
หนูมันไม่จบเรื่องไลน์อีกเหรอ เนี่ยยังเด้งอยู่เลย

อ๋อเหรอ เพราะเดี๋ยวต่อไปฮือฮาตภาพสีทองว่างอีกแล้วเนาะเราพักก่อน
เขาเรียกว่าเรื่องแปลกทั่วไทยพี่ค่ะ
มันจะยิ่งด่ามันยิ่งเอามาให้อ่านเนอะจริง
ด่ามันยิ่งเหมือนยิ่งยุอะ
รีหัวม้าหอม เอามา

ตุ๊กแก่สองหางมาขออยู่ด้วยสามปี
ไม่ยอมไปไหนเชื่อช่วยค้ำคูณ

เขามีแต่จิ้งจกสองหางอะดี อืมจิ้งจกไม่

โอ้หนุ่มสองแฉกนะมึงอะสี่แฉกเลย
ถ้าฉันสองเนี่ยแกสี่เลยหนุ่ม

เอ้าไปดูเรื่องนี้หน่อยนะครับ
บ้านมะกอกแก้วตำบลคำตโนด
ที่ประจินบุรีนะครับของนางนพวรรณสืบราช

ลำตัวเนี่ยยาวประมาณสักหนึ่งฟุตครึ่ง
หรือว่าสิบแปดนิ้วเนี่ยนะฮะอาศัยอยู่

นี่เห็นไหมล่ะสองหางเห็นไหมล่ะ

เจ้าของบ้านที่เปิดเผยนะตุ๊กแก่ตัวนี้เชื่องมากนะ
อยู่ด้วยกันมาสามปีแล้ว ไม่ยอมไปไหนเลย โอ้

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมันโตมันก็โตตามตัวขึ้นมา
ส่วนเรื่องของโชคลาภตนเองเนี่ยลองสังเกตดูตุ๊กแก่ตัวนี้มาอยู่นะ
การงานนี้ดีขึ้น เงินทองไม่เคยขัดสน อืม
เชื่อว่ามาช่วยค้ำคูณ
ชาวบ้านพอรู้ข่าวนะฮะต่างมาขอดู
แล้วก็เอาไปตีเป็นเลขเด็ดไปซื้อลอตเตอรี่กันนะฮะ

เหมือนเหมือนจิ้งจกสองหางนี่ไงที่เมื่อก่อนเขา

มันแยกแค่ปลายมันแตกปลายหรือเปล่า อุ้ยเหมือนผมอะเหรอคะ

มดหมายถึงไอ้เส้นตรงกลางที่ตรงมาตรงตรงเลยอะเรานับไป เนี่ยมันแตกปลายมันแตกปลาย
เป็นสองหางเห็นไหมสองสองแฉกจริง

ต้องแตกปลายแบบนี้ อืมไลโอรักษาผมแตกปลาย หาย ฮะ คือ ไม่เอามาไว้บนหัวแล้วก็คาบออกทีวี
เลยล่ะ ไม่ทำ เอาสักนิดนึง
เหมือนแองจี้เอาขวดแชมพูแล้วก็ติดแบบแล้วก็จะเอาให้มันเป็นแองจี้ทั้งวันหรือจ้างแองจี้เอาแชมพูเธอติดหัวไปเลยป่ะ วันหลังให้มีคนซื้อ tie-in เอาไปไว้บนศีร

มาเลยค่ะนี่เครื่องนวดสุขภาพค่ะ จะแข่ง
จะแข่งกันณเดชน์กับยายากับเบลล่าเนี่ย
กับอ้ำเนี่ย โฆษณาเยอะเยอะนะ โฆษณาเยอะกว่า นี่นี่คุณนวัชชัยนี่
เราเห็นคุณนพชัยนะคะเป็นแฟนรายการข่าวใส่ไข่ด้วย
แล้วก็เป็นแฟนของทางไทยรัฐทีวีไม่ว่าจะรายการไหน
เขาส่งมาบอกเลยว่าเขาดูทุกรายการจริง
พี่นพชัยมาที่มาที่ไทยรัฐดีกว่ามาเจอกันเลย
นี่นี่เห็นไหมหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ

เขาลงเห็นไหมเห็นไหมเขาเขียนว่ายังไงน่ะ
ถ้าดิฉันเป็นไทยรัฐดิฉันจะมอบโล่แฟนพันธ์แท้ให้คุณนพชัยค่ะ
เจอแกทุกรายการทุกวันทุกช่วง จริงๆอืม
แล้วแกก็จะอวยพรให้ตลอดด้วยนะคะเห็นไหมฮะ

เราก็ชอบคนที่ลงด้วยแล้วก็โอ้โหคุณนพชัยก็สุดยอดเหมือนกัน
ติดตามเราทั้งวันเลยครับเชื่อจริงติดต่อตลอด
เขาดูรายการไทยรัฐทีวีทั้งวันเลยอะ

นี่มาอีกแล้วอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพด้วยนะครับเป็นห่วง

เห็นไหมอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรนี่เห็นไหมทั้งบนเห็นไหมเต็มไปหมดเลย
นี่จริงเราต้องแบบว่าส่ง ส่งอะไรไปให้เขาบ้าง
กระเป๋าแล้วก็กับเสื้อข่าวใส่ไข่ไปให้คุณนพชัยใช่ไหม

ต้องเอาทุกรายการไม่ใช่แค่ของเรานะ

ต้องส่งไปให้ เราเรานำร่องไงเราเริ่มก่อน
นี่รับชมที่เล็กเที่ยงพระขนง

แล้วถามให้รู้เรื่องดีกว่าใช่แล้วก็ส่งของไปให้คุณนกชัย

คนดูไทยรัฐกับผูกพันกับแกมากกว่าพิธีกรแล้วฮะ

คุณนพชัยค่ะ เราฝากแบบว่าให้
เดี๋ยวเราจะได้ติดต่อกลับไปแล้วก็จะได้ส่งกระเป๋าไปให้น้องแองจี้รอ
รีเล็กเที่ยงนะคุณนพชัยนะครับ
แล้วต้องขอบคุณเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ
ช่างสังเกตมากค่ะเพจนี้ อืม
ต้องหนาวมากอันนี้มันไม่หนาวเหน็บขนาดนี้หรอก
เดี๋ยวจะเสียใจแฟนที่ส่งเข้ามาก็เยอะมากมายนะครับ
ก็จะมีแฟนคลับที่ส่งมาบ่อยที่สุดนะ

นี่ก็มีอ่าสายลมสายลมพัดหวนอะไรนะขออีกทีสิเป็นวงกลมอะ
คนนี้ส่งบ่อยได้ยินชื่อตลอด อ่าเนี่ยนะ นี่เขาบอกว่าถ้าส่งคน
ของคุณมดดำกับคุณรถเมย์อยากได้มาดามฟินส่งให้ที่บ้านได้ไหมคะ อืม
สายลมที่พัดเป็นวงกลมนะอันนี้ที่เขาส่งมาบ่อย
มีคุณผู้ชมมีคุณผู้ชมบอก ถามถามเขาก่อนว่า

ของฉันของฉันโฆษณาเสียเงิน

นั่นสินี่ไงคุณมีสินค้าอยู่ในตัวกันหมดแล้วก็เดี๋ยว
เขาได้แล้วคุณแม่มีไทยรัฐไปให้เขาวันนี้ เดี๋ยวเราส่งเราไปให้ไง อ๋อได้รับแล้วนะ เดี๋ยวเราส่งของ
ไปด้วย น่ารักจังเลยบุกเซอร์ไพรส์คุณนพชัยแฟนคลับไทยรัฐทีวี

เอากระเป๋าของทางไทยรัฐทีวีไปมอบให้นะคะ

หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บนี่แหละค่ะ

ตามไป เดี๋ยวผมส่งไลโอไปให้ด้วย

ฉันแบบว่าวันครูวันที่เขาไหว้ครูกันเมื่อไหร่วะ คุณซันคุณซันคุณซันฟลาวนี่ก็เหมือนกันนะส่งเข้ามาเยอะมากที่ผมเห็นบ่อยๆนะ จะมาเรียงอ่านสิ แต่ภาพต้องอ่านอยู่ หรือไม่ต้องเล่าแล้วแต่ภาพแต่เพิ่มเอางวดเอางวดที่แล้ว ตภาพไม่ตภาพ

พ่อขุนเต่า อ้าวพี่ไม่อ่านต่อภาพเหรอ

เดี๋ยว พ่อขุนเตา

อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ที่บริเวณศาลพ่อขุนเตา
เพื่อที่จะบนบานสารกล่าวขอให้ชาวบ้านแล้วก็คนไทยรอดพ้นจากไวรัสโควิด สิบเก้า
ที่ทั้งหมดจะทยอยขึ้นไปบนศาลค่ะนี่
เพื่อสวมหน้ากากอนามัยให้กับรูปหล่อพ่อขุนเตา

ตามความเชื่อถือแล้วก็ศรัทธา
ด้านป้าสมบูรณ์เผาทหารก็เปิดเผยบอกว่าตนเนี่ย
มาขอให้ท่านช่วยปัดเป่าโรคร้าย

พร้อมกับให้ปกปักรักษาคนไทยให้รอดพ้นจากโควิดสิบเก้า
แล้วก็ขอโชคขอลาบจากพ่อขุนเตานี่แหละค่ะ
ขณะที่คุณกมลลักษณ์ทรัพย์มั่น

พยายามมองหาเลขจากทูบที่จุดบูชา
เนื่องจากว่างวดที่แล้วเนี่ยเขาได้ลาบก้อนใหญ่

แต่ทูปเสี่ยงทายกลับเป็นเลขขึ้นเลขอยู่แล้วเม
อันนี้ก็เนี่ยรูปเสี่ยงทายนี่เป็นเลขหนึ่งเก้าเก้าไง

เพื่อจะบนให้ท่านช่วยให้รอดพ้นจากโควิด

ผมทวิตบ่อยจนได้ทองจากข่าวใส่ไข่ไปแล้ว

คุณปุ้มบางนานะบอกว่าเขา ได้ทอง ไปแล้วนะ แสดง ว่า
ถ้าคุณปุ้มได้แสดงว่ารอบที่ผ่านมา
คุณปุ้มน่ะเขียนคอมเมนต์อะไร
มาบอกเราแบบโดนใจแน่เลยถึงได้ไปด้วยนะ

ได้คิวตภาพแล้ว

มีก็ฉันพูดไปไหนเราจะสร้างความประหลาดใจ

ได้มีสังเกตเอ๊ะตัวอะไรสีเหลืองเดินตุ้มเตี้ยมเข้ามาบริเวณหน้าบ้าน
จึงได้ออกไปดูพบว่ามีลักษณะเหมือนกับตภาพ
แต่ที่ประหลาดใจที่สุดคือสีมันไม่เหมือนตภาพน้ำทั่วไปจ้า
ตนจึงได้จับตภาพน้ำตัวดังกล่าวเนี่ยมาใส่ไว้ในตู้กระจกนะฮะ
แล้วก็ตั้งไว้หน้าบ้านนั่นแหละ หลังจากนั้นสองวัน ก็มีเต่าจำนวนหนึ่งตัวเนี่ย
เดินต้มเตี้ยเข้ามาในบ้านอีก นะครับแล้วก็ตรงไปที่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่อะว่าไงต่อ
และที่สำคัญคนก็เลยต้องถามว่าอ้าวมอเตอร์ไซค์เบอร์อะไรใช่ไหมเพราะตภาพมาแล้ว
อีกแป๊บนึงมีเต่ามาด้วยเนี่ยนะฮะปรากฏว่า ทะเบียนรถ กับ ทะเบียนบ้านหนึ่งเก้าหนึ่งเหมือนกันว่ะเฮ้ย
โอ้บังเอิญจริงจริง พ่อขุนเตา แล้วก็เมื่อกี้พ่อขุนอะไรนะ ก็หนึ่งเก้าหนึ่ง
ตนจึงเชื่อว่าไอ้ตภาพเนี่ยเอาโชคเอาลาบ ก็มันเป็นอย่างนี้ไงเธอ คอยังมันยาวขนาดนั้นมดดำ
เอามาไม่เธอเด็กไม่เคยเลี้ยงเหรอตะภาพ ไม่เคยเลี้ยงผมไม่เคยเลี้ยงตะภาพ
เขาบอกว่าเนี่ยอายุไขของมันดูสิเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่น่าจะพลาดเอาบ้านเลข
ไม่ต้องไปรับแฟนที่วัดดอนเมืองเพราะแฟนขับรถไปเองแล้ว จำได้ไหม

มีใครส่งนู่นนี่อะไรมาบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวจะส่งของไปให้

กันเนอะวินาทีเนี้ยไม่รู้จะบอกไงมันก็เนอะ

น้องอแมน ด้า ค่ะ ปัง ทีเดียวอาแมน ด้า อะเดี๋ยว กลับมาครับ เคที่ดอ สปีดไวท์ ซี ซี ครีม อัพผิวใสพร้อมกันแดด
ในระหว่างพักเบรกเนี่ยก็นั่งดูทวิตเตอร์ไปนะครับ
ก็แฟนคลับของเราก็เยอะจริงนะ

นะฮะก็หลายคนนะฮะจำได้จำได้
ต้องขอโทษด้วยอาจอาจจะอ่านไม่หมด นะฮะ
สำหรับแฟนคลับที่แบบว่าส่งเข้ามาในของ ข่าวใส่ไข่นะครับ ใช่
รวบรวมแล้วก็ส่งไปให้พร้อมกัน
วันนี้น้องไปถึงปุ๊บเขาใส่ชุดปากัดไทย
ที่ก็บอกว่าเมื่อวานน้องก็ใส่ชุดลาตีสีเหลืองเนาะ

วิจิตรจริงซึ่งประกาศในครั้งหนึ่งจำได้ไหมว่า

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเอาประกัดไทยเนี่ย
ซึ่งสื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทย
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นนักสู้ผู้สง่างามนะครับ

ไตรรงอนงนาสุพรรณมัชชา หรือชุดปากัดนี่ไง
แหวกไหว้อวดโฉมบนเวทีอย่างน่าประทับใจ
ทำเอาแฟนนางงามขนลุกกับความสวยของเจ้าตัวนี่

เขาจะประกาศเมื่อไหร่แองจี้ว่าชุดชุดวันไหนจะ
เดี๋ยววันแข่งประกวดจริงก็คือตอนเช้าของเมืองไทยนะคะ
ก็คือกลางคืนที่อเมริกาแต่ตอนเช้าก็คือวันที่สิบเจ็ด
วันจันทร์นี้จะรู้ผลแล้ว ว่าใครได้ใช่ไหม
หมายถึงอันนี้คือชุดประจำชาติ ชุดประจำชาติแล้วก็
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นชุดพีริมแล้วก็รอบพีริมก่อน
รอบพิริมก็คือรอดก่อนประกวดจริงก็จะแบบใส่เต็มเหมือนกันแหละ
แต่คือว่ารอบประกวดจริงก็คือคืนวันที่สิบหก
คือวันอาทิตย์ที่อเมริกาแต่เป็นเช้าที่วันที่สิบเจ็ดเมืองไทย
ถ้าจะดูก็คือตอนเช้า วันนั้นคือกระเทยก็จะลางานกัน
เฝ้าดูรอลุ้นนางงามไงแม่ตอนเจ็ดโมงไง
เจ็ดแปดโมงลุ้นละ อ๋อขนาดอันนี้ตอนที่ประกวดชุดประจำชาติ
ชุดชุดที่เป็นอันนี้ที่แต่งกายสวยงามนี้ก็เจ็ดโมงเช้าของวันนี้
ใช่ของวันนี้คนก็รอลุ้นวันนี้ ของชุดประจำชาติพม่าหายว่ะ
ใช่ เพราะอะไรรู้ป่ะเขาบอกชุดประจำชาติพม่าเหมือนชุดที่องซานซูจีใส่
อืมก็เลยไม่ได้ใส่ ก็เลยไม่ได้ใส่ก็เลยอะไรอย่างเขาว่ากันว่านะ
และชุดที่ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์ก็คงจะหนีไม่พ้นชุดประจำชาติของเมียนมา
ก็เป็นประเทศที่กำลังเผชิญวิกฤตทางการเมืองนะคะโดยทูซาวินลาวิน
ตัวแทนสาวงามก็เดินออกมาในชุดประจำชาตินี่นะคะพร้อมกับชูป้าย
ไม่ใช่ชุดที่ตั้งใจจะใส่มานำเสนอแต่เนื่องจากว่ากระเป๋าเดินทางของเธอนั่นหายไป
ทำให้ไม่มีเสื้อผ้าใส่ขึ้นบนเวที โดยชุดประจำชาติของจริงนั้นเป็นชุดตุ๊กตาล้มลุก
ซึ่งสื่อถึงความเชื่อเกี่ยวกับการใช้ชีวิตและการไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหา
พอไม่มีชุดนั้นก็เลยต้องเป็นชุดนี้ใส่ขึ้นมาแล้วเขามีการชูป้ายขึ้นไปด้วยนะคะ
ชุดเผ่าทางตะวันตกแถวติดกับ ฝั่งนู้นอะ
ก็คือกระเป๋าเดินทางของเธอหายไป
ก็เหมือนกับชุดคล้ายกับชุดขององซานซูจีใส่ เนี่ยนี่คือชุดนี้คือชุดจริง
ชุดจริงคือชุดนี้

หายได้ยังไงวะไม่รู้ ไม่รู้เลย
บังเอิญมากเลยมันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอ อืมก็เลย
ก็เลยได้ใส่ชุดนี้ขึ้นเวที
ชุดแบบที่เหมือนชนเผ่าที่องซานซูจีเคยใส่ไว้อะไรอย่างเงี้ย

แต่หมายถึงชุดนี้ก็หายไปไงหายไปทั้งกระเป๋าเลย
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ

ครับผมเป็นคู่รักที่เรียกว่าเปิดตัวคบกันมาก็มีโมเมนต์หวานฉ่ำ

สำหรับคู่ของไฮโซไนประไนแล้วก็น้องแต้วนัทพร
ล่าสุดค่ะไฮโซไนก็มีการโพสต์ภาพคู่กับน้องแต้ว
ในวันครบรอบหนึ่งปีพร้อมกับแคปชั่นว่าสิบสามเดือน
งานนี้ก็มีเพื่อนแล้วก็แฟนคลับเข้ามาร่วมยินดีกันแบบรัวเลยทีเดียวนะจ๊ะ
จำตอนที่จ๊ะร้องคันหูที่เขาดังใหม่ในโลกออนไลน์สมัยก่อน
เพิ่งแบบว่านางดังในโลกออนไลน์ว่าเด็กอะไรไปเต้น
สมัยก่อนเนี่ยจ๊ะไม่เคยมีบ้านอยู่ในกรุงเทพนะเวลาต้องไปต่างจังหวัด
วันนี้เขาบอกว่าสร้างความสำเร็จอย่างแบบว่าด้วยสองมือจริงสำหรับจ๊ะ
นะฮะนงพนี ซึ่งใช้จะอาสยามไม่ได้แล้วพระนางออกมาแล้วเนี่ยนะ
นางทำงานตั้งแต่เด็กเลยฝ่าฟันเรื่องราวอุปสรรคมานับไม่ถ้วน
ล่าสุดนางได้เผยภาพบ้านหลังแรกของตัวเองกับครอบครัว
พร้อมระบุว่าบ้านหลังนี้แหละ บ้านที่ทำให้จ๊ะรู้จักกับความจนความลำบาก
และบ้านหลังนี้แหละเป็นบ้านที่ทำให้จ๊ะรู้จักกับคำว่าขยันอดทนเข้มแข็งและกระตันอยู่
เธอคือความทรงจำแล้วก็มีแฮชแท็กบ้านหลังแรกในชีวิตของนาง
อุ้ยจ๊ะเนี่ยแบบว่าทำงานสุดสู้ จนถึงวันนี้แบบไม่แปลกที่มันไปขยันจนแบบว่ามันได้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเนี่ย
เปิดทีวีดูทุกวันค่ะคุณย่าอายุเก้าสิบกว่าแล้ว

โอ้ดีจังเลยคุณ

พรุ่งนี้มาดามปิดตัวมาดามออกก็เดี๋ยวส่งไปให้เออ

เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยแจก

นี่ไงเวลาจะไม่ถ้าแพ็คอะแพ็คไปทีเดียว
รถเมย์จะได้เอากระดาษทิชชู่เปียกรถเมย์มาให้ด้วย
วายสังขทาน ใช่เราให้พร้อมกัน โอเค
หมดเวลาแล้วฮะกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์
เสาร์อาทิตย์พักผ่อนกาดคงไม่ตกกันหรอกเนอ
เพราะเราก็กลัวตายสวัสดีครับ